มีอีกหนึ่งคลิปนะฮะเป็นความหัวร้อนของคนขับรถบนท้องถนน
ต้องการจะขับแซงกันแซงไม่ได้ปาดไปปาดมาสุดท้าย
ถึงขั้นกับกระโดดขึ้นไปฝากระโปรงรถเอาเท้ากระทืบกระจกรถของฝ่ายคู่กรณีจนแตก

คุณผู้ชมดูฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวจะมีรถฟอร์จูเนอร์สีขาวนี่
พยายามจะเบียดเข้ามาแต่รถคันที่เขามีกล้อง
เขาก็ไม่ได้ให้อะเนอะเขาก็ขับเร่งเครื่องไปหลังจากนั้นอีกสักระยะหนึ่งนะฮะ
ฟอร์จูเนอร์สีขาวพยายามจะเร่งเครื่องแซงเข้ามาจนทันครับ นะฮะ
แซงเข้ามาจนทันแล้วก็ปาดหน้าเลยแล้วก็จอดดักไม่ให้ไปนี่ฮะ
เกือบจะชนกันหลังจากนั้นนะฮะรถที่มีกล้องก็พยายามจะถอยหนี
แต่นี่ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วครับวิ่งมาแล้วฮะ นี่ฮะ
กระทืบแบบนี้เลยครับนะฮะก็เป็นคลิปที่เพจเฮียขับรถเนี่ย
เขาไปโพสต์แล้วบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ถนนงามวงวานตอนกลางคืน
สักสองทุ่มกว่านะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ตั้งแต่วันที่แปดที่ผ่านมาแล้วเนี่ยครับแล้วรถที่เสียหายก็
หลบแล้วก็ขับออกไปเลย แล้วคลิปก็จบลง แค่นี้ นะฮะ
ซึ่งตอนนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่าไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุ
มันเกิดจากแค่ความหัวร้อนแค่ขับรถปาดกันแค่นั้นหรือเปล่า
หรือสองคันนี้เขารู้จักกันมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่านะฮะ
ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อนะฮะตอนนี้ทีมข่าวเองก็พยายามติดต่อไป
ยังสพเมืองนนทบุรีเจ้าของพื้นที่แต่ว่าก็ยังไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมา
นะฮะว่ามีคนไปแจ้งความหรือไม่อย่างไรนะฮะ
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าก็เดี๋ยวจะนำมารายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับ